เรื่องของน้องกิฟต์กันหน่อยนะคะ
น้องเป็นนักดนตรีเปิดหมวกเป็นนักศึกษาแหละ

เรื่องของเรื่องคือว่าน้องเนี่ยไปร้องเพลงเปิดหมวก
อยู่ที่ตลาดหน้าท่าเรือเทศบาลเทศบาลเมืองราชบุรี

แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่าเนี่ยมีคนมาร้องเพลงเสียงดัง

น้องก็ต้องรีบเก็บข้าวของแล้วก็กลับไปเลย

คนเข้าไปคอมเมนต์ถล่มตำรวจ
แล้วก็ถล่มพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดที่น้องไปร้องเพลงเนี่ย

นี่น้องเขาแบบทำอาชีพสุจริต

คือถล่มพ่อค้าแม่ค้ากับตำรวจหนักมากอะค่ะ

ได้คุยกับน้องกิฟต์แล้วนะคะแต่ว่าก่อนอื่นอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงร้องเสียงเพลงที่น้องกิฟต์เนี่ยมักจะไปร้องเพลงเปิดหมวกทุกวันสักนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวไปดู
ว่าเรื่องราวจริงๆมันเป็นยังไง นี่แล้วที่เธอเลือกเขานี่แล้วที่เธอทิ้งไป ตัวฉันมันมีแค่ใจ แต่สุดท้ายรักไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายรักไม่เป็นอะไร
ทีมข่าวเราบอกน้องน่ารักมากเลยแล้วเสียงน้องก็ดีด้วย อ่าแต่ก็เรียน
ทุกท่านไว้ด้วยนะฮะว่าเพราะว่าทางพี่พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าตำรวจในพื้นที่เนี่ยไม่ค่อยสบายใจ
ขอยืนยันน้องกิฟต์ก็ยืนยันว่ามันไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่ออกมาในเบื้องต้นนะ
ใช่ค่ะเพราะวันนี้เราได้คุยกับน้องกิฟต์
น้องชื่อปวีนารวมสินนะคะอายุสิบแปดปี
เป็นนักศึกษากศนจอมบึงเรียนอยู่มปลาย
น้องบอกว่าพี่หนูตกใจมากที่ข่าวออกมาแบบนั้น
แล้วคนก็ไปถล่มทั้งพี่ตำรวจแล้วก็พี่พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาด
ฟังเรื่องจริงจากหนูแล้วกันหนูเล่าให้ฟังว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
หนูไปร้องเพลงที่ตลาดราชบุรีตามปกติเหมือนทุกวันนี้แหละ
แล้วพอร้องไปได้พักหนึ่งคุณพี่ตำรวจที่อยู่ในภาพอะ
ก็เดินเข้ามาหาหนูบอกว่าน้องลดเสียงลงหน่อยได้ไหม
พอดีมีคนโทรมาแจ้งว่าเสียงดังรบกวนเขา
พอดีตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาที่น้องตั้งใจจะเลิกร้องแล้วกลับบ้านอยู่แล้ว
น้องก็เลยเอองั้นเก็บของเลยก็แล้วกันแล้วน้องก็กลับบ้าน
ประโยคนี้ดีนะคะน้องกิฟต์บอกด้วยซ้ำว่า
ก่อนที่พี่ตำรวจจะกลับไปเนี่ยพี่ตำรวจมอบเงินห้าสิบบาท
ให้เป็นทุนการศึกษากับน้องด้วยพี่ตำรวจดูแลและปฏิบัติกับเธอดีมาก
แล้วยังบอกด้วยว่าอย่าว่าพี่นะคือคนเขาร้องมา
พี่ก็ต้องมาตามที่เขาร้องตามหน้าที่ในการเป็นตำรวจ
ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าใครร้องด้วยซ้ำ ยังไม่รู้เลยว่าใครร้องค่ะ
แต่ถ้าตำรวจเขามีคนแจ้งแล้วเขาไม่มา
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะถูกหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ใช่เขาก็เลยจำเป็นต้องมานะคะซึ่งน้องกิ๊บบอกว่าหนูเข้าใจพี่ตำรวจมากนะ
แล้วก็เลยงงเหมือนกันว่าทำไมพี่ตำรวจกับพ่อค้าแม่ค้า
ถึงโดนถล่มหนักขนาดนั้นเพราะว่าพี่พ่อค้าแม่ค้าที่นี่
น่ารักแล้วก็เอ็นดูเธอใจดีกับเธอมาตลอด
วันนั้นก็ไปร้องเพลงปกติค่ะ ไปร้องเพลงเปิดหมวกที่ตลาดอะค่ะ แล้วก็ ร้องอยู่สักพักหนึ่งก็มีพี่ตำรวจเดินมาบอกว่าให้เบาเสียงลง
นั้นค่ะ เขาแค่มาบอกแค่นั้น ใช่ค่ะ บอกว่าให้เบาเสียงหน่อย เขาบอกว่ามีคนแจ้งมาค่ะ มีคนแจ้งมาว่าเราร้องเพลงหนวกหูหรือว่ายังไง บอกว่า
เขาบอกว่ารบกวนค่ะ ใช่ค่ะ หนูก็เบาค่ะ แล้วก็หนูก็บอกพี่เขาว่าหนูเก็บเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าก็จะเก็บอยู่แล้วก็เลยเก็บ ร้องร้องเพลงรบกวนหนวกหู แล้วแล้วเราทำไงต่อ
เลยค่ะเพราะพี่เขามาบอกค่ะ แล้วที่ตำรวจเข้าไปบอกเรา ไปจับเราไหมหรือว่าไปอะไรไหมหรือไปไปว่าเรา
พี่ตำรวจไม่ได้จับไม่ได้ว่าค่ะ
พี่เขาเดินไปบอกว่าให้เบาเสียงแค่นั้นค่ะแล้วก็เอาเงินให้ค่ะ
แล้วพี่เขาก็บอกว่าพี่ไม่ได้อะไรนะแค่ทำตามหน้าที่
เชื่อตอนนี้ที่แบบว่ามีคนไปรุมว่าตำรวจว่า
ว่าไปไปไล่เราไปจับเราอย่างเงี้ยอ่า

ก็อยากบอกพี่ๆว่าไม่ต้องว่าพี่ตำรวจค่ะ
เขาไม่ได้ทำอะไรหนูค่ะพี่เขาทำตามหน้าที่เฉยค่ะ
นี่ยืนยันจากตัวน้องกิฟต์เองเลยนะคะ
น้องเนี่ยมักจะมาร้องเพลงที่ตลาดตรงนี้ค่ะ
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหกโมงครึ่งถึงแปดโมงเช้า

สิ่งที่น้องต้องไปร้องเพลงเปิดหมวกเพราะว่าอยากหาทุนมาเล่าเรียนกศนปีนี้ปีสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไปเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งเธอก็คิดว่าเธอไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่ถ้าเกิดว่า เสียงเพลงของเธอเนี่ยมันไปทำให้ใครรำคาญจ ครับ อืม
เธอก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วย

น้องกิฟต์เธอกระตันยูนะเป็นเด็กดี

ทั้งหาเงินเรียนแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวดูแลปู่ย่าด้วย

เป็นถึงลูกศิษย์ครูเพลงชื่อดังครูสลาคุณวุฒินะคะ

ได้รางวัลชนะเลิศมาก็หลายเวทีแล้วเหมือนกัน

เอาลองฟังพี่ตำรวจเขาหน่อยสิว่า

การที่ตำรวจเราไปณจุดนั้นเนี่ย

ตำรวจเราไม่ได้อะไรมากกับน้องเขาเลยนะครับ
แล้วก็ ขอร้องให้น้องเขาเนี่ย
ช่วยลดเสียง ลงสักเล็กน้อยนะครับ
เนื่องจากว่าประชาชนที่แจ้งเข้ามานั้นเนี่ย
แจ้งว่าน้องเนี่ยเปิด เพลงเสียงดังนะครับ
ตำรวจไม่มีไม่มี
ไม่มีเจตนาหรือไม่มีเจตจำนงนะครับ
ที่จะไป ดำเนินการจับกลุ่ม
หรือ ไปกระทำการอะไรที่ให้น้องเขาเนี่ย
ได้รับการกระทบกระเทือนมากไปกว่า
การไปพูดคุยในความเอื้ออาทร

ไม่มีนะคะเพราะว่าพวกแม่ค้าพวกนี้ก็ชอบ
อีกอย่างเขาก็ร้องเพลงเพราะเนอะแล้วก็ร้องเพลงแบบสไตล์ซึ้งอะ
จะไม่อึกกระทึกจะไม่แบบเพลงล็อกเพลงอะไรนี่ไม่มี
มีแต่เพลงแบบซึ้งเศร้า
แล้วแม่ค้าพวกนี้ก็คือว่าเป็นแฟนคลับเขาทั้งนั้นแหละ

ได้ยินว่าน้องกิ๊บน้องกิ๊บบอกว่าแม่ค้าทุกคนให้ให้เงินทุกคนเลย ใช่
ใช่ค่ะนี่ก็ยังให้เขาแล้วก็ขอเพลงตลอดอยู่
ไม่ไม่มีนะคะเพราะว่าพวกพวกแม่ค้าพวกนี้ก็ชอบ

นี่ค่ะก็เป็นคลิปเวลาที่น้องมาร้องเพลงเปิดหมวกนะคะ

เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าเมื่อสักครู่นี้ก็บอก
เป็นตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดทุกคนเลยนะ
ว่าไม่มีใครรำคาญหรือเดือดร้อนจากการที่น้องกิ๊บมาร้องเพลงแน่นอน
ตรงกันข้ามพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเป็นแฟนคลับน้องกิฟต์กันทั้งนั้น

เพราะว่าน้องเนี่ยขยันและไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
เพราะฉะนั้นจบดราม่านี้นะคะ

แต่ประเด็นคือว่าไม่รู้จริงว่าใครเป็นคนโทรไปแจ้ง
แต่ยืนยันว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดไม่ได้แจ้งแน่นอน